นายกรัฐมนตรีมาเลเซียพร้อมคณะรัฐมนตรี
จะเดินทางมาเยือนไทยอย่างเป็นทางการนะคะ

ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ดาโตสรีมุฮัมมัดนาจิบบินตุนอับดุลราซักนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและภริยา
จะเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ค่ะ
เพื่อเข้าร่วมการประชุมประจำปีระหว่างนายกรัฐมนตรีไทย
กับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียที่ทำเนียบรัฐบาล
ความร่วมมือด้านความมั่นคงการบริหารจัดการชายแดน
การปราบรามอาทยากรรมข้ามชาติการลักลอบการค้ามนุษย์
ความมั่นคงทางไซเบอร์การก่อการร้ายระหว่างประเทศ
และแนวคิดสุดโต่งและความร่วมมือด้านการลงทุนระหว่างกันด้วยนะคะ
นายปณิธานวัฒนายากรที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง
บอกว่าการเดินทางเยือนไทยของนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย

ในการช่วยแก้ปัญหาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
และจะมีการทบทวนข้อตกลงระหว่างไทยและมาเลเซียที่ยังคงค้างอยู่
ซึ่งยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จก็คือเรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดน
ด้วยการทบทวนสนที่สัญญาใหม่
ทางมาเลเซียขอให้ไทยส่งตัวกลับจำนวน สิบ คน
ค่ะ เราก็คาดหวังว่าอย่างน้อยๆสามด้านนะครับ
ในการเยือนอย่างเป็นทางการของท่านนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักนะครับที่ยัง

แล้วก็เป็นการประชุมร่วมกันประจำปีครั้งที่หกนะครับ
ซึ่งจะมีคณะรัฐมนตรีมาด้วยหลายท่านนะครับ
ผลเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความร่วมมือด้านความมั่นคงนะครับ

มีคณะทำงานทำงานมาอย่างต่อเนื่องหลายเรื่องนะครับ
ที่จะ จัดการบริเวณ ชายแดนใหม่ให้เรียบร้อยเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ
ดูแลปัญหาเรื่องความมั่นคงภัยคุกคามสมัยใหม่

ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรามี การทำงานร่วมกันในเรื่องของการทำข้อตกลงใหม่ๆ
บันทึกช่วยจำแต่เข้าใจว่ายังไม่เสร็จทั้งหมดนะครับ
แต่ก็จะมีรายละเอียดซึ่งปฏิบัติงานได้แล้วหลายเรื่องนะครับ
เรื่องการสร้างรั้วตามแนวชายแดนเรื่องบุคคลสองสัญชาตินะครับ
นี่คือเรื่องแรกที่เราจะปรับปรุงงานทางด้านความมั่นคงนะครับ
เรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องการค้าการลงทุนนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพิเศษตามแนวชายแดน
เรื่องกับอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลนะครับ
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการค้าการลงทุน หลายด้าน
ขณะที่ในเวทีเสวนาหัวข้อโมเดลเศรษฐกิจดับไฟใต้
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็บอกว่าปัจจุบันชาวบ้านในพื้นที่เริ่มคิดถึงการสร้างงานสร้างรายได้มากขึ้น ในส่วนสอบตก็ได้ผลักดันนะคะ ให้คนในพื้นที่กลายเป็นนักลงทุนรุ่นใหม่ ที่จะทำให้เกิดความมั่น
ด้านรายได้ และกลายเป็นแรงจูงใจในการต่อต้านเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ขณะที่พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูนรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานงาน
การปฏิบัติที่ห้ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชนาจักร
เชื่อว่าถ้าเศรษฐกิจลงไปในพื้นที่
รวมถึงความไม่เป็นธรรมถูกกำจัดไป
เยาวชนที่จะไปอยู่กับผู้ก่อเหตุรุนแรงก็จะชะลอลดลงไปด้วยค่ะ